คุณผู้ชมคะตามต่อหนุ่มสิบแปดฆ่าเด็กสิบสี่ที่ระยองอะค่ะ
คือตอนนี้มันไม่ใช่คดีทำร้ายร่างกายแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเราก็รู้กันแล้วว่าเขาไม่ใช่เยาวชนแล้ว
ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วที่เขาได้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้
เจ้าของประกันนะคะที่ไปวางต่อสารเขาถอนแล้วไอ้เงินประกันตรงนั้น
กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าจะยังไงจะได้ประกันหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ ยกมือไหว้ขอโทษนะพี่อุ๋ย

เขาขอโทษนะเขายกมือไหว้เลย
เขาบอกว่าเขาสติหลุด

ขอโทษที่ทำลงไปสติหลุดพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ

ตำรวจสพห้วยโป่งควบคุมตัวในโดมอายุสิบแปดนะคะ
ผู้ต้องหาที่ฆ่าเด็กสิบสี่มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม

มันคือคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ตำรวจควบคุมตัวในโดมวัยสิบแปดออกจากห้องสอบสวน
ตอนที่นำตัวออกมาใส่หมวกกันน็อกสีดำ
เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบเลยปิดบังใบหน้าออกมานะคะ

ทีมข่าวก็พยายามที่จะพูดคุยสอบถาม
โดมคนนี้เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

เจ้าตัวยกมือไหว้แล้วอะค่ะคุณผู้ชม

สติหลุดพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ

คุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากตำรวจนะคะ

บอกว่าวันนี้นำตัวในโดมมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม
ในประกันของในโดมเป็นคนพามามอบตัว
ก่อนหน้านี้ที่ในโดมได้รับการประ กันตัวไปในชั้นศาลข้อหาทำร้ายร่างกาย แค่นี้นะครับ
เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาลนะคะ
เพราะว่ามันเสร็จสิ้นกระบวนการของตำรวจไปแล้ว
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวไปตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ในชั้นสอบสวน
คือคนที่ให้ที่พักพิงกับในโดมหลังที่ได้รับการประกันตัวออกไป

เพราะว่าได้รับการประกันถูกต้องตามขั้นตอนในช่วงแรก
ก็ถือว่าเป็นการให้ที่พักพิงหลังได้รับการประกันมันไม่ได้ช่วงของการหลบหนี
ทีนี้เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงตำรวจนำตัวในโดมฝากขังสารจังหวัดระยอง
มีรายงานว่าในช่วงเวลาเดียวกันเลยนายประกันของในโดมถอนประกันในคดีแรกที่เป็นข้อหาทำร้ายร่างกาย

ทีนี้ก็เลยไม่มีการยื่นประกันต่อในข้อหาล่าสุดในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครับ
ย้อนไปเมื่อคืนที่ในโดมได้คุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอะค่ะ
ที่เปิดใจว่าตอนนี้พร้อมจะรับโทษตามกฎหมาย
ขอบคุณไทยรัฐที่ให้พื้นที่ในการเปิดใจพูดความในใจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ

พูดอย่างนี้แล้วก็เข้าสบายใจแล้ว
มาไม่หมด อืม ครับ คือมันมี
ข่มขู่ผมไม่ขู่ไปเฉยๆพี่
คุณเพื่อนโดมคนเนี้ย ชื่อทนอะ ต้องขอบคุณมันจริงๆเนี่ยเพราะมันเป็นคนขอร้องให้พ่อมันมาช่วยขอบคุณนะพี่ที่ให้โอกาสผมพูดบ้าง อืม
คุณผู้ชมคะคนที่ยื่นประกันตัวในโดมตั้งแต่แรกเลย
ที่มันเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายคือในสุนทร
คุณผู้ชมจำได้นะคะที่เรานำเสนอไป
คือลูกชายของนายสุนทรเป็นเพื่อนสนิทของในโดม
ชื่อว่าในทนในทนบอกผมเป็นคนบอกพ่อเองนั่นแหละ
ให้ช่วยโดมหน่อยเพราะเห็นใจโดม
โดมแบบไม่มีใครช่วยตัวคนเดียว
พ่อเนี่ยไปกู้เงินมาสองหมื่นนะที่มาประกันตัวโดมอะ
แต่ทีนี้พอกระแสข่าวออกมาแบบนี้โอ้โห
ยิ่งเห็นในโดมโพสต์โซเชียลท้าทายแล้วไม่รู้สึกผิดอะไรเลย
แบบโอ้โห ทนบอกผมก็ผิดหวังพ่อผมก็ผิดหวัง
ส่าห์ไปกู้เงินมาช่วยในโดมให้ได้รับการประกันตัวออกมาตั้งแต่ต้น
คือหลังเกิดเรื่องเนี่ยโดมมาอยู่ที่บ้าน
โมก็ไม่ได้หนีไปไหนบอกขอทำใจหน่อย

โดมบอกว่ามันขาดสติจริง

พ่อแท้ไม่สนใจพ่อแท้ไม่ช่วย

เพื่อนที่ชื่อทนเลยบอกพ่อตัวเองว่าช่วยโดมหน่อย
พ่อไปกู้เงินมาช่วยประกันนะคุณผู้ชมคิดดู
ใจพ่อ พ่อเขาไม่เคยยื่นมือที่จะแบบว่าสนใจเขาเลย ผมน้อยใจ ตั้งแต่หก
พ่อเลี้ยงเขาทำให้ตลอดยื่นมือเขามาช่วยให้ตลอด
แล้วทำไมต้องมาตอบย้ำโดมด้วยแล้วเขาก็
อืม
คือตัวนายสุนทรที่เป็นพ่อเพื่อนอะนะคะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะว่าสงสารจริงๆตอนนั้นน่ะนะที่ช่วยในคดีแรกอะนะคะ
ก็เห็นใจเห็นอยู่ตัวคนเดียวเห็นเป็นเพื่อนสนิทกับลูกชาย
เห็นเขาบ่นว่าเออพ่อเขาไม่สนใจดูแลอะไรแบบนี้
อุตส่าห์ไปกู้นอกระบบมาตั้งสองหมื่น
โอ้โหแต่พอเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดรับไม่ได้เลย
แล้วหลังจากนั้นเห็นโดมโพสต์ท้าทายอวดรวยอะไรเนี่ย
โอ้โหผิดหวังเลยอวดรวยอะไรอะ
ผมเนี่ยไปกู้เงินมาช่วยประกันตัวเนี่ยรวยตรงไหน

วันนี้เลยพาโดมไปมอบตัวกับตำรวจอีกรอบนึง

ไปขอถอนประกันตัวต่อสารในคดีแรก
คดีนี้เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วเนี่ย
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยเอาหลักทรัพย์อะไรไปประกันตัวแล้ว
ไม่รู้จริง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางปปสค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องฟลุ๊กนะคะ
น้องฟลุ๊กที่เสียชีวิตไปดูสภาพความเป็นอยู่
ดูแลด้านการเยียวยาก็จะช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องแล้วก็ไปบ้านของในโดมผู้ต้องหานะคะไปสอบถามข้อมูลจากยายของโดมในประเด็นเรื่องยาเสพติด ทีนี้ค่ะบรรยากาศที่วัดห้วย
มีพิธีฌาปนกิจน้องฟลุ๊กครอบครัวของน้องทุกคนโศกเศร้าคุณย่าคุณยายร้องไห้กันตลอดเลยนะคะ ก็ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าน้องฟลุ๊กที่เสียชีวิตนะคะมีแต่คุณยายกับคุณย่าเป็นผู้ปกครอง
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ช่วงที่วางดอกไม้จันทร์คุณยายกับคุณย่าคือเข้าไปดูหน้าหลานเป็นครั้งสุดท้าย